คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อน
เราจะได้ยินคำพูดเสมอว่าไปเก็บของใครเข้ามาได้
อย่าเอาเป็นของตัว นะฮะต้องรีบไปหาเจ้าของเขา ถูกต้อง
ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกันนับถือหัวจิตหัวใจเลย
เขาไปเจอปลาหมึกสดตกอยู่บนถนน
ก็จำได้ว่าเก็บของใครได้ต้องไปแจ้งความหาเจ้าของใช่ไหม
ถือถุงปลาหมึกสดไปหาตำรวจครับผมเก็บของได้ช่วยตามหาเจ้าของให้ผมหน่อย
ตำรวจเกาหัวเลยเอางั้นจริงเหรอพี่
เอาจริงสิเดี๋ยวผมโดนข้อหายักยอกทรัพย
ยังไงซื้อน้ำแข็งแช่ไว้ด้วยนะ
พอพี่เขาบอกว่าโอ้ยผมกะรู้จักสายตาไอ้ถุงนี้มันเป็นพันเหมือนกันนะ
ผมว่าเจ้าของเขาคงจะเสียดายอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นจริง
พี่คนนี้ชื่อว่าคุณสุจิตเอี่ยมเวทอายุสามสิบแปดปีนี่
ใบหน้าของพลเมืองดีโชว์ปลาหมึกเลย

คุณตำรวจผมเก็บถุงปลาหมึกสดได้
เพื่อไปให้ตำรวจตามหาเจ้าของ
พอตำรวจเห็นเกาหัวเลยเออแต่ก็ต้องยอมรับในการที่เอามาแจ้งความ
เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งของของคนอื่นนะเนาะ
ต้องรับแจ้งแล้วก็ตามหาเจ้าของต่อไป
คุณสุจินเล่าแบบนี้เขาไปเจอไอ้ถุงหมึกสดเนี่ยตกอยู่ริมถนน
ถุงนี้เขาบอกว่ากะจากสายตามันเป็นพันนะไอ้หมึกอันนี้มันแพงเหมือนกันนะ
ตัวใหญ่มากนะฮะเขาก็เลยถามว่าแม่พี่ทำไมของแบบนี้คุณต้องเอามาแจ้งความด้วย
พี่สุจินเขาตอบยังไงอยากให้ฟังจริงเอาไปฟังเลยครับ
ถ้าเขารู้ว่าของเขาล่วงแล้วหายไปแค่เจ้านายก็อาจจะหักตังค์เพราะมันก็รวมดูแล้วคงเป็นเงินหลักพันนะพี่ เราก็เลยว่าเออไม่ใช่ของเรานะเราก็เอามาถามหาก่อน จะดีกว่า ครับหลังจากวันนี้ไปเราก็จะถ้ามีไม่ใครมารับดี
คือเราจะเอาไปตากแห้งรอเจ้าของใช่ไหม ครับผมตากแห้งรอเจ้าของถ้าแดดดีนะครับ เออจะเอาไปตากแห้งรอเจ้าของด้วย พี่สุดจิตใจเขาหล่อมากเลยนะ
คือเขาเป็นคนละเอียดอ่อนนะเขาคิดถึงขั้นที่ว่าเป็นลูกน้อง
เจ้าของร้านให้มาซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวจะโดนโอ้เขาเป็นคนละเอียดอ่อนนะ
ถ้าเป็นลูกจ้างแล้วเจ้านายให้มาซื้อไปทำตกแล้วเดี๋ยวเจ้านายจะหักตังค์หรือเปล่า ครับ
เอางี้ก่อนตากแห้งพี่เขาบอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเก็บใส่ตู้เย็นก่อนสามวันนะ
คือตำรวจเขาไม่ได้เอาไว้นะให้พี่สุจิตเก็บเอาไว้ก่อน
ถ้าสามวันนี้ใส่ตู้เย็นไปแล้วไม่มีใครเอามาเป็นเจ้าของ
ไม่มีใครแสดงตัวเขาจะเอาไปตากแห้งรออีกสามเดือน
เขาจะใส่ตู้เย็นรอสามวันถ้ายังไม่มาเดี๋ยวจะตากแห้งรอตากแดดรอสามเดือน
ถ้าไม่มารับอีกขออนุญาตไปทำอย่างอื่นแล้วนะ
เป็นหลักของกฎหมายไงว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอของเนี่ย
ถ้าเกิดว่าภายในสามเดือนเจ้าของไม่มารับเนี่ยมันก็ตกเป็นของเราโดยปริยาย
ตำรวจย้ำแบบนี้พี่สุจิตครับระหว่างสามเดือนนี้ที่พี่จะเอาไปตากแดดตากแห้งรอเนี่ย
ยังกินไม่ได้เด็ดขาดนะถ้าพี่เอาไปกินภายในสามเดือนนี้
พี่จะโดนข้อหายักยอกทรัพย์หรือทำให้ทรัพย์สินเสียหายได้
ฉะนั้นใครเป็นเจ้าของไอ้ปลาหมึกสดตรงนี้ติดต่อรับที่สพเสม็ดนะ
เดี๋ยวพี่สุจิตจะเอาไปมอบคืนให้พี่เขาต้องเก็บไว้ให้คุณต้องสามเดือนนะ
ถ้าเกิดเขาไม่มารับเนี่ย อย่าให้เป็นทุกขลาบของพี่เขา
กลายเป็นว่าของกลางแปลสภาพไปเลย เอารีบติดต่อไปนะครับ อืม ครับ